ครบเจ็ดวันเลยปีหกห้าจะเป็นยังไงจัดไปเลยค่ะ
โดยรวมปีหกห้านะคะก็สำหรับคนเกิดวันจันทร์เอง
อันนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ
แต่ว่าต้องระวังเรื่องของการเงินแหละนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์
แต่ว่าเรื่องของความรักก็ค่อนข้างแฮปปี้ค่ะ
คนเกิดวันอังคารนะคะอันนี้คือมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนงาน
มีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันซึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดี
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยมันเหมือนว่าชอบเจอแต่คนหลอกลวงนะคะดวงวันอังคาร
การงานต้องบอกว่าโดดเด่นมากในปีหกห้ามีโอกาสใหม่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องเงินก็คืออาจจะหาได้เยอะแล้วก็ใช้เยอะในปีหกห้า
แล้วก็เรื่องของความรักใครที่โสดนะคะมีโอกาสที่จะแบบว่าตกลงปงใจกับใครสักคน
แต่ว่าเรื่องของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะในเรื่องของการงานนะคะ
ก็ต้องบอกว่าคล้ายกับคนวันอังคารคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ ยกเลิก
มีการออกจากงานมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ดังนั้นคนวันพฤหัสก็ต้องวางตัวให้ดี
แต่ว่าในเรื่องของการเงินของคนวันพฤหัสก็ยังถือว่าหมุนเวียนได้อยู่นะคะ
แล้วก็เรื่องของความรักไปได้ดีค่ะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลย
เรื่องเงินอะดีนะเรื่องเงินถือว่าหมุนเวียนเป็นมือได้ดีแต่ว่าเรื่องของความรัก
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีเจ้าของวันเสาร์นะคะการงานดีการเงินก็หมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีนะคะ
แต่ความรักคนโสดต้องระวังค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนแบบว่าโดนหลอกได้ง่ายค่ะ
แต่ว่าเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภด้วยนะคะแล้วก็
เรื่องของความรักนะคะบอกเลยว่ามีโอกาสมากเลยที่จะแบบว่าเข้าสู่ประตูวิวาอีกคู่หนึ่ง
ฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะอวยพรให้กับทุกๆคนนะคะ
ปีใหม่นี้เนาะฟังดวงแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามรายการดีแบบนี้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกอาชีพ
ฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปให้ได้